ต่อกันที่ความรุนแรงในครอบครัวนะคะเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีค่ะ
พ่อเลี้ยงแม่และลูกเลี้ยงตั้งวงดื่มเหล้าด้วยกัน
หลังจากนั้นค่ะพอเล่าเข้าปากอะเนาะ

เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะและโดยเฉพาะพ่อเลี้ยงเนี่ยไปด่าแม่ไง
ด้วยความที่ตัวเองเป็นลูกอะเนาะเอาทนไม่ไหวพ่อตัวเองก็ไม่ใช่เนี่ย
เอามีดมาแทงพ่อเลี้ยงตายตายเลยตายอยู่ที่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ
แล้วตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปตอนนี้ยังหาตามหาตัวไม่เจอนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนวานที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพวังตะเคียนนะคะได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกแทงเสียชีวิตค่ะ
ตรงเข้าไปเลยค่ะตรงเข้าไปที่จุดเกิดเหตุเลย
ที่เกิดเหตุไปถึงเจอเลยค่ะ
พบร่างผู้เสียชีวิตนอนอยู่บนเตียงหน้าบ้านนอนหงายจมกองเลือดเลย
ทราบชื่อนายวิไลกองชุนอายุสี่สิบห้าปีนะคะตามลำตัว
บาดแผลสำคัญคือถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมชายโครงใต้ราวนมด้านซ้าย
อกจากนี้พบมีดนะคะที่ใช้ก่อเหตุยาวประมาณหนึ่งฟุตตกอยู่ค่ะ
ผู้ก่อเหตุถามคนแถวนั้นใครเป็นคนแทงเนี่ย

ชื่อว่านายนฤทธิชื่นบานอายุยี่สิบสองปี
เป็นลูกเลี้ยงของผู้เสียชีวิตนั่นแหละหลังก่อเหตุหลบหนีไปค่ะ
ทีนี้ไปถามลูกสาวของผู้ตายนะคะ
ชื่อว่านางสาวพมรรัฐกองชุนอายุยี่สิบปี
เป็นลูกสาวของผู้ตายแล้วก็มาเจอเหตุการณ์พอดีด้วยเนี่ยนะคะ
ตอนที่พ่อถูกแทงเลยและเป็นคนที่โทรแจ้งกู้ภัยมารับศพพ่อ
ลูกสาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุพ่อและก็ ภรรยาใหม่เนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางเดือนชัชวาน รวมถึงลูกติดของนางเดือน
ชื่อว่านายนาริสผู้ก่อเหตุเนี่ยดื่มสุรากันที่หน้าบ้านนี่แหละ
หลังจากนั้นมีปากเสียงเงียบกันไปแล้วหนึ่งครั้งค่ะ
พ่อกลับเข้ามาที่บ้านลูกสาวก็บอกว่าพ่ออย่าไปทะเลาะกับเขาเลย
แต่พ่อก็นั่งอยู่สักพักนึงเหมือนเงียบไปพักนึง

ลุกขึ้นอีกบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปอีก
ตัวเองก็เลยเตือนว่าพ่ออย่าไปแต่พ่อไม่ฟังนะคะ
พอพ่อออกไปปุ๊บได้ยินเสียงทะเลาะกันอีกทีนี้

ตัวเธอเองก็เลยตกใจวิ่งออกไปดูนะคะ

และแทงซ้ำซ้ำหลายครั้งด้วยเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายนาริส

หนูเห็นพ่อหนูโดนแทงแล้ว

แทงกี่ที หนูรู้ว่าแทงอะ

ใช่ค่ะแล้วพอเขาทิ้งมีดออกไปแล้วเขาก็วิ่งออกไปเลยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วพ่อหนูก็ล้ม ล้มออกไปล้มนอนอย่างนี้เลยค่ะ ล้มเลย
ปกติทั้งหมดนะคะจะอาศัยอยู่ในระแวกบ้านเดียวกัน
แล้วก็มีปัญหากันมาตลอดเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ

ลงไม้ลงมือถึงขั้นต้องแจ้งความเลย

แต่เนี่ยเหตุการณ์ล่าสุดกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
ลักษณะคือผู้ตายเข้ามาหาพันรยาใหม่
และในขณะนั้นผู้ต้องหารอจังหวะได้จังหวะพอดีเลยค่ะ

สำหรับร่างผู้เสียชีวิตนะคะแพทย์เวร
ขอทำการพิสูจน์พิมพ์ลายนิ้วมือ

ไปที่โรงพยาบาลกบินบุรีชันสูตรเพิ่มเติมอีกรอบนะคะ
ญาตินำร่างของนายวิไลค่ะตั้งบำเพ็ญกุศล
สวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดกรงราชบำรุงค่ะ